อีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกคดีหนึ่งนี่ก็สืบเนื่องมาจากการดื่มของมึนเมาเหมือนกัน
คราวนี้เป็นพระซะด้วยหนักเลยนะฮะ
แล้วก็บอกว่าฉันอะไรไม่ได้ฉันอาหารไม่ได้
ก็ให้ญาติโยมไปซื้อยาบำรุงร่างกาย
แล้วดื่มไปซะเยอะเลย โอ้โหนะเอาซะเมาอะเมาแล้วก็ไปแทง
เจ้าวาดจนมรณภาพนะครับตอนที่จับกลุ่มเนี่ยเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านค่ะ
ต้องช่วยกันเกลี้ยกล่อมนะถึงยอมมอบตัวนะครับ
เดี๋ยวย้อนไปดูเหตุการณ์หน่อยนะฮะเดี๋ยววันนี้มีความคืบหน้าครับ
เป็นช่วงที่ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมให้นายวัญชัย
อยู่ที่บ้านนามะเฟืองตะบลนามะเฟืองอำเภอเมืองหนองบัวลำ

หลังก่อเหตุใช้มีดแทงพระอธิการศรีดาศรีละทโร อายุ เก้าสิบเอ็ด ปีเจ้าวาดวัดพิชัยบวร
มรณภาพก่อเหตุเอาไว้เมื่อวานนี้นะครับ
นายวัญชัยก็ทิ้งมีดแล้วก็ยอมมอบตัวแล้วก็เกิดการชุลมุนเกิดขึ้น
เพราะว่าญาติโยมเขาก็โกรธแค้น ที่ไปแบบแทงเจ้าวาดเขาจนมรณภาพนะครับ
คือทำร้ายซะจนนายวัญชัยอะศีรษะแตกนะครับ วันนี้ตำรวจสภ.เมืองหนองบัวลำพูคุมตัวนายวันชัย
ไปขออำนาจศาลฝากขังแล้วนะครับหลังจากแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
นายวัญชัยยอมรับว่าที่ทำลงไปก็เพราะว่ามึนเมา
จากการดื่มยาบำรุงร่างกายไปหลายขวดนะ
ก่อนเกิดเหตุเราจำลองภาพเป็นกราฟิกแบบนี้นะครับ
จากคำให้การคำรับสารภาพของนายวัญชัย
เช้าวันเกิดเหตุก็คือเมื่อวานนี้นายวัญชัย

บอกกับโยมแม่ว่าฉันอาหารไม่ค่อยได้
ไปซื้อยาบำรุงร่างกายให้หน่อย

แล้วก็เอามานั่งดื่มในกุฏิจนหมดเลยนะครับ
จากนั้นก็คว้ามีดปลายแหลม
เดินไปหาเจ้าวาดที่กุฏิ
ซึ่งหลวงตาศรีดาท่านก็นั่งอยู่หน้ากุฏิเจ้าอาวาสนะครับ
นายวัญชัยก็นั่งพูดคุยด้วย
ซึ่งก็คุยได้อยู่ไม่นานแล้วก็อ้างว่าถูกเจ้าวาด
ตำหนิเรื่องความประพฤติอันไม่เหมาะสมกับเพศบรรพชิต
ก่อนที่จะบันดาลโทษะใช้มีดที่พกมาเนี่ย

จ้าวาดล้มฟุบตกเก้าอี้
เลือดกระจายเต็มพื้นเนื่องจากถูกแทงไปหลายแผล
แล้วชาวบ้านที่เขามาก่อสร้างสาราวัดอยู่เห็น
ก็วิ่งเข้ามาแล้วก็ช่วยกันพยายามที่จะจับตัวไว้ ค่ะ
คดีนี้ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าสะเทือนใจมากนะคะ
เพราะว่าหลวงตาศรีดาเป็นที่เคารพนับถือของคนในพื้นที่
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนามาเฟือง

ก็บอกว่าเรื่องราวในวัดส่วนใหญ่
ก็จะเป็นหลวงตาศรีดาเจ้าอาวาสวัดนี่แหละที่กำกับดูแลพระลูกวัด
ที่ผ่านมาไม่ค่อยมีเรื่องอะไรนะคะ
จนที่ต้องทำให้คณะกรรมการหมู่บ้านเข้ามาแก้ไขปัญหา
ทุกเช้าก็จะเห็นหลวงตาศรีดากับอดีตพระวัญชัยออกบินทบาท

จนวันเกิดเหตุได้รับแจ้งว่าแทงกันในวัด

ก็เห็นอดีตพระวัญชัยเนี่ยเดินถือมีดอยู่แถวหน้ากุฏิ
ก็บอกให้ชาวบ้านกระจายกันล้อมบริเวณวัดเอาไว้ให้ดี

แล้วก็มีการเจรจาต่อรองให้มอบตัวนะคะ

ก็รอจนตำรวจมาถึงยอมมอบตัว
ตอนแรกจะให้ศึกแต่พระผู้ใหญ่บอกว่า
พ้นจากการเป็นพระตั้งแต่ก่อเหตุแล้ว

ส่วนยาบำรุงร่างกายที่นำมาดื่มก่อนเกิดเหตุ
ก็โกหกแม่ขอให้แม่ซื้อมา

ได้ได้ถามแม่เพิ่นบ่ว่า มีปัญหาอิหยังบ่เพิ่นได้ไปเว้าให้ฟังแหน่
มีดซะยอมมอบตัวให้เพิ่นซะ บอก ครับ

ตัวโยมแม่ ว่าข้อยกินข้าวบ่แซ่บให้
แม่ไปซื้อยาเทกิน พญานาค
ซื้อยามากินข้าวบ่แซ่บ กินยา มันก็ว่าเพิ่นยามันกินข้าวบ่แซ่บเนาะผมก็ยอมรับแล้วก็ว่าจังซี่เนาะ ยา พญานาค อ่า นี่
ผิดตั้งแต่โกหกโยมแม่แล้วให้ไปซื้อยาบำรุงร่างกายมาให้กินเนี่ยนะ
นางราตรีทวีคูณลูกสาวคนโตของหลวงตาศรีดาบอกว่าหลวงตา ที่ท่านตำหนิอะไรไป
ก็เป็นการสั่งสอนพระลูกวัดอะนะเป็นเจ้าวาดก็ต้องสั่งสอนพระลูกวัด
อยู่ในกฎในระเบียบของสงฆ์นะครับไม่คิดว่าจะเป็นสาเหตุ
ถึงขั้นลงมือแทงหลวงตาจนเสียชีวิตจนมรณภาพ ขณะที่นายวิชัย
ถวโรช่างก่อสร้างที่กำลังก่อสร้างสาราวัดอยู่ในจุดเกิดเหตุ บอกว่าตอนเกิดเหตุ
กำลังโกยดินปรับพื้นบริเวณสาราวัดอยู่อยู่ไม่ห่างจากกุฏิเจ้าวาด ไม่ได้สังเกต
ว่านายวัญชัยที่เป็นพระวัญชัยตอนนั้น เข้าไปหาเจ้าวาดที่นั่งอยู่ที่หน้ากุฏิ
แต่ได้ยินเสียงเจ้าวาดร้องเรียกให้ช่วย แล้วก็หันไปมอง ก็เห็นว่านายวัญชัยอะ
เหมือนกำลังประคองเจ้าวาดอยู่ คิดว่ากำลังช่วยเจ้าวาดที่เป็นอะไร
ก็วิ่งเข้าไปเพื่อจะช่วย ปรากฏว่าพอเข้าไปใกล้ๆนายวัญชัยชักมีดออกมาจาก
ที่บาดแผลที่แทงเจ้าวาด แล้วก็ชี้มาที่ตัวเองว่าอย่าเข้ามา
ก็เลยต้องชะงักแล้วก็ถอยออกมา
ตอนนั้นคนงานคนอื่นเขาก็เห็นว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะนะ
เขาก็เรียกกันให้มาช่วยกันนะครับนายวัญชัยก็เดินถือมีดออกมาจากกุฏิเจ้าวาด
ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ครับก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่มานะครับ
ส่วนทางเจ้าวาดท่านก็หอยใจรวยรินตอนนั้นรถกู้ชีพมาถึงก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าท่านก็มรณภาพในเวลาต่อมานะครับ
บอกว่าคดีนี้มีพยานในที่เกิดเหตุเห็นเหตุการณ์
ก็ถือว่าชัดเจนว่าใครก่อเหตุนะครับผู้ต้องหาก็สารภาพ
ทำไปเพราะว่าดื่มยาบำรุงร่างกายไปหลายขวด
ตอนนี้ก็ควบคุมตัวได้เรียบร้อยแล้ว
ให้ทางโรงพยาบาลหนองบัวลำพูเก็บตัวอย่างเลือด

เพื่อจะนำไปประกอบสำนวนคดี